เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสักประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องไปเจรจาเกลี้ยกล่อมหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอไปนั่งอยู่บนดาดฟ้าชั้นหกของโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปชาร์จตัวเพื่อช่วยเหลือลงมาฮะ นะครับ
ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาครับท้องที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ
หญิงสาวคนนี้ไปนั่งอยู่ตรงนี้ฮะ ตรง ระเบียงดาดฟ้าชั้นหกของโรงแรมในเทศบาลเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ มาครับ
คือในที่เกิดเหตุจะมีผู้หญิงสองคนนะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
คนหนึ่งก็อายุสักหกสิบนะครับนั่งร้องไห้อยู่ที่พื้นข้างล่าง
อีกคนนึงเป็นหญิงสาวอายุสักยี่สิบกว่านั่งห้อยขาอยู่ริมระเบียงของดาดฟ้าฮะ
ไม่พูดจากับใครเหม่อลอยส่วนนี้คือผู้หญิงอายุหกสิบฮะที่นั่งร้องไห้อยู่
คือเจ้าหน้าที่ถามเธอบอกว่าเธอเป็นแม่สามีอ่าส่วนคนที่นั่งอยู่ริมระเบียงดาดฟ้าเนี่ย
ห้อยขาลงไปเนี่ยหันหน้าออกข้างนอกคือลูกสะพ้ายของเธอ
คือคุณป้าบอกว่าพยายามจะแบบเกลี้ยกล่อมแล้วให้ลงมาก็ไม่ยอมลงมาจนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงคุยอยู่ครึ่งชั่วโมงเธอก็ไม่ยอมหันกลับมา
เลยต้องฉวยจังหวะ เข้าไปข้างหลังแล้วก็ดึงตัวเข้ามานะฮะ
แม่สามีของหญิงคนนี้บอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ยทะเลาะกับลูกชายอย่างรุนแรง
ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรกันสุดท้ายลูกสะพ้ายหนีออกมาจากบ้าน
แล้วมาเปิดห้องพักที่ชั้นสามของโรงแรมแห่งนี้นะก็พยายามตามมาจะคุยจะเคลียร์อะไรกัน
สุดท้ายเธอ แอบขึ้นไปทางบันไดหนีไฟขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วก็ไปนั่งอยู่อย่างนี้นะฮะ
ทีนี้คุณแม่สามีบอกก็กลัวว่าแหมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มา
คือตอนมาถึงเธอก็นั่งนิ่งไม่คุยกับใครนะฮะ สุดท้ายก็ต้องไปดึงตัวเข้ามา